สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้มีรายงานว่าหลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต้องเจอกับความแปรปรวนลักษณะอากาศอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่หลายจุดเกิดพายุลูกเห็บเกิดขึ้นปัจจัยสาเหตุเกิดจากอะไรนั้นต่อจากนี้เป็นต้นไปโอกาสเกิดยังมีอยู่หรือไม่มาติดตามกันนะครับ
ที่เคลื่อนที่ในระดับสูง ตอนนี้เนี่ยนะครับเคลื่อนที่เป็นทางยาวอยู่เหนือเมืองไทยของเรานะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนดูกราฟิกต่อไปนะครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับจะมีลักษณะเป็นทางยาวเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก มาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ครับหลังจากนี้จะเริ่มขยับขึ้นไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนั้นเป็นคลื่นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงนะครับคือเคลื่อนที่ผ่านจุดใดก็
ก็จะมีการเหนี่ยวนำไอน้ำจากพื้นผิวลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆทางยาวที่เห็นณขณะนี้ถ้าหากความชื้นมากเพียงพอก็สามารถกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนนะครับก็คือมีสีเหลืองถ้าหากเราดูดีๆเนี่ยนะครับในกลุ่มเมฆสีเหลืองจะมีกลุ่มเมฆที่เป็นจุดๆสีส้มนี่คือกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองครับเป็นกลุ่มเมฆที่มีการก่อยอดสูงจนยอดเมฆนั้นกลายเป็นน้ำแข็งและแน่นอนนะครับเมื่อน้ำแข็งเหล่านี้นั้นอยู่ภายในกลุ่มก้อนเมฆที่มีความแปรปรวนลักษณะอากาศอย่างหนักก็จะมีการไปปะทะกับน้ำที่มีอุณหภูมิเย็นจัดนะครับก่อตัว
กลายเป็นน้ำแข็งที่มีลักษณะเป็นชั้นชั้นชั้นนะครับน้ำแข็งเหล่านี้เองเมื่อลอยในกลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้เมื่อกระแสลมที่พัดจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนนั้นไม่สามารถที่จะพยุงหรือว่ารับน้ำหนักน้ำแข็งเหล่านี้ได้ก็จะตกมากลายเป็นลูกเห็บนั่นเองนะครับแน่นอนปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะครับยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับยังไงใครที่จะใช้ชีวิตทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับยังพบว่าใน
ในช่วงเดือนมีนาคมและเดือนเมษายน
มักจะตกช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็น

กลุ่มฝนที่ตกมาเนี่ยนะครับเกิดจากกลุ่มความร้อนครับ
โดยมีอากาศร้อนเนี่ยนะครับลอยตัวขึ้นสูงไปถึงจุดที่ไอน้ำ

จึงทำให้ฝนส่วนมากจะตกในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็น
โดยลักษณะของฝนที่ตกลงมานั้นจะตกโปรยถึงหนักมาก
เป็นช่วงระยะเวลาสั้นเท่านั้นนะครับ
แต่สิ่งสำคัญก็คือมาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
และถ้าหากความชื้นมากเพียงพอกลุ่มก้อนเมฆก่อยอดสูงมาก
พอก็สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นพายุลูกเห็บเกิดขึ้นได้
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
สำหรับช่วงนี้ใครที่จะต้องเดินทางตามจุดต่างทั่วประเทศไทย
เพื่อที่จะกลับภูมิลำเนาไปฉลองเทศกาลสงกราน
ก็ขอให้ติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ